คู่นี้เนี่ยเวลาเห็นทำงานเนี่ยว่าหวานแล้วใช่ไหม

โอ้โหคุณค่ะเบื้องหลังการทำงานเขาก็หวานยิ่งกว่า

อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ก็มาให้เจอกับหนุ่มหล่อสาวสวยกับนาฬิกาค่ะ

หล่อขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าได้ใส่แฟรงค์มูลเลอร์ด้วย

นี่แบบว่าถ้าบอกว่ามี สิบเจ็ด ล้าน

จริงก็ผมว่านาฬิกา

หนึ่งก็คือนาฬิกาเป็นเหมือนเครื่องประดับอย่างหนึ่ง

ก็บ่งบอกถึงตัวตนของเป็นอัตลักษณ์ของคนคนนั้น
ประมาณนี้ครับ ค่ะ ส่วนน้องญาญ่าล่ะคะเรื่องแบบไหน
เพราะฉะนั้นจะเลือกอะไรที่มันแบบ
มันทำให้ข้อมือของเราดูสวยขึ้นค่ะ

ถามว่าถ้าณเดชน์จะต้องเลือกนาฬิกา
สักเรือนหนึ่งให้น้องยายาจะเลือกแบบไหนคะ?

นาฬิกากับน้อง

ดีครับดีจริงก็เราก็ถ้ามีโอกาส
แล้วคงจะทำในทุกครั้งอยู่แล้วครับผม

เราก็ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปทำ

เป็นการที่แบบเออ ให้เขา
เป็นการแบบหาผู้ใหญ่ให้เขามีความสุขเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็แฟนคลับฟินกันค่ะเหมือนฝากเนื้อฝากตัวไหมคะ
ก็ไม่นะครับไม่ได้ตั้งใจให้แบบว่าให้คนคิดอย่างนี้

ไม่ใช่แค่วันแม่แต่ว่าปีใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะมันเป็นมันเป็น
มันเป็นวัฒนธรรม tradition อันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่ารัก
เราเราเราให้เกียรติผู้ใหญ่ด้วยค่ะ Come and get it, come and get it now. There's a big day waiting for you. Come and get it.
เริ่มมองอะไรไม่เห็นเลยคุณ
เบาหวานขึ้นตา ใช่เบาหวานขึ้นตาแล้วตอนนี้

เป็นคู่จิ้นที่หลายคนอยากจะให้กลายเป็นคู่จริง

มันติดอยู่ที่ปากใช่ไหมคุณ